ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
มีผู้ชายคนหนึ่งมีอาการป่วยทางจิต

คือเวลาไปรักษาไปเอายากลับมาแล้วก็ไม่กินยา
ล่าสุดเมื่อวานนี้เกิดอาการคุ้มคลั่ง
บุกเข้าไปในพื้นที่แถวแถวบ้านนะฮะ
มีอู่รถยนต์อยู่นะครับจะไปทำร้ายเขา
สุดท้ายเจ้าของอู่เนี่ยเอาท่อนเหล็กนะฮะ
ที่เป็นเหล็กแป๊บ มาฟาดใส่ เสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เย็นเมื่อวานนี้นะครับสพปากพนังนะครับมาตรวจสอบนะฮะ
แล้วก็เจอศพของนายบัญชาเสียชีวิตอยู่ในคูน้ำ
ริมถนนในหมู่บ้านตำบลคลองกระบืออำเภอปากพนัง

นี่ฮะตอนมาเก็บกู้ศพกันก็เข้าสู่ช่วงค่ำแล้ว
บัญชาเสียชีวิตในสภาพนุ่งกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อนะครับ
มีบาดแผล รอยฟกช้ำที่ต้นคอกกหูขวา
แล้วหนักก็คือกระโหลกศีรษะด้านขวานี่ร้าวนะฮะ
ใกล้ศพของเขามีมีดพระตกอยู่เล่มหนึ่ง
ส่วนคนที่ก่อเหตุที่ทำร้ายนายบัญชาจนเสียชีวิต
คือนายอานนท์คงเรืองอายุห้าสิบหกปีเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์อยู่แถวนั้นนะครับ
ซึ่งเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับท่อนเหล็กแป๊บ
ยาวประมาณสามฟุต ที่ใช้ตีนายบัญชา
นายอานนท์บอกว่าอย่างนี้ครับก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเขาทำงานอยู่ในอู่นะฮะ
ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถของตัวเอง
แล้วก็เห็นนายบัญชาผู้ตาย อยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
เดินถือมีดพระไล่ฟันชาวบ้านแล้วเดินเข้ามาที่อู่เขา
มาไล่ฟันน้องสาวเขา
ตัดสินใจคว้าท่อนเหล็กที่เป็นเหล็กแป๊บเนี่ย
มาช่วยน้องสาวด้วยการต่อสู้กับตัวนายบัญชาผู้ตาย
โดยเอาเหล็กแป๊บเนี่ยตีใส่นายบัญชาเข้าไป
ตีเข้าที่ศีรษะด้วยจนล้มสุดแล้วก็หมดสติไป
แล้วก็เสียชีวิตไปเลย หลังเกิดเหตุนายอานนท์บอกว่า
ตัวเขานี่แหละเป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจ ให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ค่ะ
ตีเองโทรเอง เพราะว่าเขาบอกเขาต้องป้องกันตัว
ป้องกันน้องสาวเขาผู้ตายเนี่ยเดินถือมีดไล่ฟันชาวบ้านมา
เข้ามาในอู่เขาจะฟันน้องสาวเขาด้วย
บัญชาผู้ตายเนี่ยเขามีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ทางจิตมาสองปีแล้วมีอาการคลุมคลั่งบ่อยครั้ง
ก่อนเกิดเหตุอาการทางจิตกำเริบอีกนะฮะใช้มีดพระไล่ฟันทำร้ายชาวบ้าน แล้วก็เข้ามา
อู่ซ่อมรถของนายอานนท์ ก็เลยถูกเจ้าของอู่เนี่ยเอาท่อนเหล็กตีจนเสียชีวิต
แต่เบื้องต้นตามขั้นตอนก็ต้องแจ้งข้อหากับนายอานนท์ไว้ก่อนคือทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนการป้องกันตัวหรือไม่ป้องกันเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างไร
ก็อยู่ในขั้นตอนการต่อสู้คดีกันต่อไป
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้เจอกับญาติยาดของนายบัญชานะฮะ ที่นำดอกไม้ ทูบเทียนมาวางที่ใต้ต้นมะพร้าว
จุดที่เขาเสียชีวิตนะครับเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจาก อู่ซ่อมรถนะฮะที่เป็นบ้านของนายอานนท์ สิบห้าเมตรนะครับ
วันนี้ญาติญาติเองก็เดินทางมารวมตัวกัน นะฮะ เราก็เลยไปสอบถามข้อมูลเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
เราได้เจอกับน้องสาวของนายอานนท์นะฮะ ก็คือนางสาวจิราคงเรืองนะครับ
นี่ฮะดูสภาพใบหน้าเธอนะครับ อุ้ยตาย
เธอบอกเธอเนี่ยเคยถูกนายบัญชาผู้ตายทำร้ายมาก่อนแล้วด้วยนะฮะ
นี่เส้นเลือดในตาแตกจนเลือดออกในตาเลยนะคะเนี่ย
นี่เห็นไหมฮะเขียวช้ำไปหมดเลยนะครับใบหน้าแบบปูดบวมรอยฟกช้ำนะฮะ
สังเกตดวงตาข้างขวานะครับ เส้นเลือดในดวงตาข้างขวานี่แตกเป็นสีแดงเลยนะฮะ
เธอบอกว่า เมื่อวานนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายบัญชาผู้ตายเนี่ยคลั่งแล้วเข้ามาที่อู่เธอนะ สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาตอนนั้นเธอกำลัง
ยืนเก็บยอดมะขามอยู่แถวบ้าน โดยที่ตัวเธอกับตัวนายบัญชาเนี่ย ไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียว อยู่ดีๆนายบัญชานะครับถือมีดพระ
แล้วเดินกลับไปที่บ้านของตัวเองจังหวะที่เดินผ่านเนี่ยอยู่พูดขึ้นมาว่าจะเอาให้ตาย
แล้วก็เข้ามาทำร้ายเธอทันทีแม้เธอจะพยายามร้องห้ามแล้วแต่ผู้ตายก็ไม่ยอม
ต้องร้องขอความช่วยเหลือแล้วหลานของผู้ตายเห็นเหตุการณ์วิ่งเข้ามาช่วย
แต่ตอนนั้นเธอก็โดนจนน่วมแล้วนะฮะเขาก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
รักษาตัวนอนโรงพยาบาลอยู่ห้าวัน ยังไม่จบนะฮะ ช่วงที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
คุณจิราบอก ตัวของนายบัญชาเองเนี่ยก็ยังมาขู่เธอตลอดเวลา
จนกระทั่งพี่ชายเธอได้ยิน ก็บอกไปว่าอย่ามาทำอะไรน้องเขานะ
จนกระทั่งคุณจิราเนี่ยออกจากโรงพยาบาลมาแล้วกลับมาอยู่บ้านนะฮะ
เมื่อวานนี้นายบัญชาพอรู้ข่าวว่าเธอกลับมาบ้าน เดินถือมีดเข้ามา ถึงในอู่ในบ้านนะฮะ
ซึ่งเป็นอู่ซ่อมรถของพี่ชายเนี่ยจะทำร้ายเธออีกพี่ชายเลยต้องเข้ามาช่วย
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟัง
มันเดินมาแล้วเดินมาถึงมันมาเวียนตรงต้นพร้าวอันนี้ซึ่งพี่ชายพี่เขาออกไปรอบเรกมันจีมันทื่อพลาไปมันเดินไปรอบเรกเพราะว่ามันขึ้นไปบนบานมันถึงมันอันเนี้ยส้มนำหน้า
จากการตรวจสอบประวัติ การรักษาอาการทางจิตของนายบัญชานะครับ
ทางญาติญาติก็จะพาไป รักษาที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วก็รับยานะครับ
แต่เวลากลับมาอยู่บ้านเขาก็จะไม่ชอบกินยา
ตามที่หมอสั่งนะฮะก็จะเกิดอาการคลุมคลั่งเป็นประจำนะครับ
วันนี้ญาติรับศพมาตั้งที่วัดสุขุมตำบลคลองกระบือนะฮะ
เพื่อรอประกอบพิธีทางศาสนานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะศพก็ตั้งอยู่ที่สาราที่วัดนะฮะ
วันนี้ไปก็ยังไม่เจอใครเลยฮะที่ที่วัดนะครับที่ตั้งศพอยู่